ส่วนเรื่องนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะในติ๊กต๊อกนะคะ
แล้วคนก็พูดถึงกันเยอะมากหลายคนก็บอกว่า
ก็ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่ควรมาใช้ชีวิตในสังคมเหมือนกัน
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเซเว่น
หยิบเป็นข้าวนะคะให้พนักงานร้านเนี่ยเวฟให้หน่อย
แล้วก็บอกว่าเวฟให้พี่หน่อยไม่จ่ายตังค์นะ
เพราะพี่เป็นเจ้าของเซเว่นอีเลเว่นทั่วประเทศไทย เหรอ
น้องเขาก็ไม่เวฟให้นะคะน้องพนักงานอะ
คุยไปคุยมาผู้หญิงคนนี้บอกว่าเวฟให้หน่อย

งงไหมล่ะคะไปดูคลิปเต็มกันค่ะ
หลายคนบอกว่างงกับผู้หญิงคนนี้มากเลยค่ะ
ครับพยายามจะให้น้องพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
แต่ไม่ยอมจ่ายสตังค์ไงคะปัญหามันอยู่ตรงนี้

สุดท้ายเนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้บอกว่านี่เดี๋ยวเธอก็ต้องมาเก็บเงินที่ร้านนี้อยู่ดี

โวยวายโวยวายเนี่ยแฟนพี่เป็นเจ้าของนะอย่างนั้นอย่างนี้
งงค่ะงงค่ะน้องพนักงานก็งงค่ะ
นี่นะคะคือเขามีการโพสต์คลิปนี้
แล้วก็แชร์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
คนดูห้าล้านกว่าวิวแล้วนะคะ โอ้โห

คือเห็นหน้าพี่ผู้หญิงคนนี้เต็มเลยนะคะ
พอคนเห็นคลิปนี้เนี่ยคนก็ช่วยให้ข้อมูลกันมาในโลกโซเชียล
บางคนบอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้

คนในซอยเนี่ยเอือมระอากันหมดกับผู้หญิงคนนี้
แต่ไม่ได้บอกพี่กัดว่าตรงไหน
บางคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เคยเห็นผู้หญิงคนนี้แถวสุขุมวิทย์

แต่ไม่จ่ายเงินบอกขอเติมเงินแต่ไม่จ่ายเงิน
บางคนก็บอกว่าอาการแบบนี้ควรจะพบแพทย์นะคะ
ก็ต้องให้ครอบครัวช่วยดูแลนะ
หลายคนเขาก็แบบดูแล้วก็เอ๊ะจริงหรือเปล่า
เป็นเจ้าของเซเว่นทั่วประเทศจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เป็นเจ้าของก็ควรจะต้องจ่ายเงินอยู่ดีค่ะ